มีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะฮะแถวปราจีนบุรีเนี่ยเขาโดนกันหลายคน
ค่ะบอกว่าไปเจอเสียลวงโลกเป็นมิจฉาชีพนักตกทอง
นี่ตกทองยังมีนะฮะในยุคนี้สมัยนี้นะครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยยังจับไม่ได้นะครับแต่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้แล้วเราไปคุยมาด้วยหลายคน
เขาบอกว่าคนนี้คือคนก่อเหตุนะเราก็ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อย่างไร
แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าใช่ ถ้าท่านไม่ใช่ท่านก็ไปหาตำรวจหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนะครับโพสต์ข้อความเตือนภัยเอาไว้
ในโซเชียลนะครับบอกว่าเตือนภัยบุคคลอันตรายและมิจฉาชีพ
ระบุข้อความบอกว่าเมื่อวานนี้เวลาเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง
นักตกทองชอบไปตีสนิทนักร้องนักดนตรีตามร้านอาหาร
แล้วก็อวดอ้างเป็นเจ้าของร้านทอง
เขาโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะฮะตอนเนี่ยฮะเวลาเขาจะไปดึกอย่างเงี้ยเนี่ย
อวดอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านทองอยู่ที่กบินบุรีปาจินบุรี
บอกว่าเป็นนายแพทย์ทหารด้วยนะเป็นแพทย์ทหารอยู่ที่จันทบุรี
ชอบพกปืนนะเป็นลักษณะทำตัวแบบสายเปย์สร้างภาพให้แบบเหยื่อเนี่ยตายใจ
นักร้องนักดนตรีตามร้านอาหารเขาก็แบบโอ้โหสงสัยจริงนะสายเปย์ด้วย
แล้วจะใช้คำพูดกลอุบายให้หลงเชื่อชักชวนให้ไปเปลี่ยนลายทอง

พอเหยื่อลงเชื่อก็ศูนย์ทองสิฮะ อืม

นี่เขารวมตัวกันตั้งรางวัลนำจับให้สองหมื่นบาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายนะครับ
ชื่อน้องอรุณโรธนะ
หรือว่าน้องบีเป็นนักร้องในร้านอาหารบุษบาอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่มากับอีกคนนึงคือมือกีต้า
มือกีต้าชื่อรัชชานนท์นะฮะอายุทั้งคู่ก็สามสิบกว่า
มาแจ้งความที่สพกบินบุรีนะครับ
น้องอรุณโรธเนี่ยบอกว่าอย่างนี้คนที่เป็นนักร้องนะฮะ
คนร้ายจะมาในเชิงเป็นลูกค้าประจำแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอทหาร
ให้เรียกเขาว่าหมอแก้วเขาทำงานอยู่ที่จันทบุรี
แต่เป็นเจ้าของโรงหล่อทองร้านทองปลาจีนสามศูนย์สี่กบินบุรี
หากจะเปลี่ยนลายทองนะจะทำทองอะไรต่างนานาเนี่ย
มาทำกับเขาก็ได้ไม่เสียค่ากำเน็ตทำให้เหยื่อเนี่ยเขาหลงเชื่อ
คนร้ายเองก็เริ่มมีพฤติกรรมลักษณะแบบชอบพูดเรื่องปืนให้ฟังอะไรพวกนี้ด้วย
เหมือนจะขู่ขู่ไปในตัวหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ย
ก่อนที่จะหายไปเนี่ยนะขาดการติดต่อกันไป เขาให้ทองไปกัน
หลงเชื่อไปเปลี่ยนลายอะไรอย่างเงี้ยไปเลี่ยมทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยศูนย์ทองคำไปสองบาทห้าสิบน้ำหนักทองนะครับ
มีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์แล้วก็ของมือกีต้าเนี่ย
ทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท นอกจากนี้นะครับ
น้องอรุณโรธยังออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวต่างนานา
แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยที่ถูกหลอกอีกหลายจังหวัดนะครับ
ที่เขาออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับแล้วก็มาบอกว่าโดนเหมือนกัน
มือกีต้าของร้านอาหารที่เป็นผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับ
บอกว่าถูกหลอกสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
พฤติกรรมของคนร้ายก็คือมาอ้างตัวเป็นทหาร
แล้วดูแบบพกเงินเยอะวางตัวดีแล้วพกปืนด้วยนะ
ค่ะ มาเที่ยวเนี่ยมาร้านอาหงร้านอาหารมีนักร้องนักดนตรีเนี่ย
พกปืนเดินทั่วร้าน ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
แล้วอ้างว่าตัวเองทำธุรกิจร้านทองโอ้อวดชอบแจกทองลูกน้อง
แจกบางทีแจกสองร้อยเส้น ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ต้องการเปลี่ยนทองคำจากหนึ่งบาทเป็นสองบาทก็เลยมอบให้ไป
เพราะถ้าเปลี่ยนกับเขาเนี่ยไม่เสียพวกค่ากำเน็ต
สุดท้ายพอให้ทองไปเนี่ยหายเลยครับทุกผู้ชมครับ
เป็นทหารหมอเป็นทหารหมอ ชื่อเรียกว่าหมอแก้วอย่างนี้ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะบอกว่าอะไร ทำงานอยู่ที่จันทบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาก็คือแจกติ๊บเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะแล้วก็จะบอกว่า
เป็นเจ้าของโรงหล่อทอง เป็นเจ้าของร้านทองที่ปักธงชัย
ปลาจีนสามถึงสี่กระบินอะไรประมาณนี้ค่ะไปขู่เรากับน้องเราอีกทีหนึ่ง
อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยแบบไม่ไหวเราก็เลยมาแจ้งความไว้
แล้วเขาก็นัดว่าเขาจะเอามาคืนเราวันนู้นวันนี้วันนั้น
ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยจนล่าสุดก็นัดวันที่เจ็ด
พอเรามาแจ้งความแล้ว แล้วเขาก็ปิดเครื่องหนีเราไปเลย
เขาอ้างว่าตัวเขาเนี่ยทำธุรกิจ ร้านทองแล้วก็โรงหล่อทอง
คือปีใหม่คือเขาแจกแจกสร้อยทองให้พนักงานไปประมาณสองร้อยเส้น
ก็คือเขาคือเขาอยากจะให้ คือคือเขาอยากจะให้พวกเราอะ
คือนักดนตรีทั้งหมดเขาอยากจะทำให้เป็นขวัญถุง
ก็คือเขาจะเอาไปเพิ่มให้จากหนึ่งบาทเป็นสองบาทครับผม
นี่ฮะโดนกันไปหลายคนเลยนะครับค่ะท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามจะตามหาตัวผู้ชายคนนี้นะฮะที่เขาให้เรียกว่าหมอแก้วอะ
หรือว่าในแก้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าคนเสียหายเขาบอกนี่
โอ้โหเป็นมิจฉาชีพจอมลวงโลก เราได้ไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
คือผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ด้วย
ร้านเจ๊เจี๊ยบแซ่บเวอร์นี่ฮะเจ๊เจี๊ยบเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ
เจ้าของร้านบอกว่าคนร้ายเนี่ยก็มาแบบลูกค้านี่แหละนะ
แล้วก็มาตีสนิท ทำตัวดูมีฐานะพูดจาเก่งหวานล้อมเก่ง
สุดท้ายพอสนิทกันขอยืมเงินเจ้าของร้าน อืม
แต่เจ้าของร้านอาหารคือเจ๊เจี๊ยบเนี่ยเจ๊เจี๊ยบบอกเจ๊ก็ไม่มีเงิน
แต่เจ๊ก็เอาก็สนิทอะเจ๊ก็หลงเชื่อเขา
ไปกู้เงินมาให้เขาสามหมื่นบาทโอนให้ด้วยนะแล้วก็โอนไปให้
สุดท้ายเนี่ยพอได้เงินไปคนร้ายคนนี้หายเลยฮะอืม
ถงมือถือติดต่อไม่ได้ไม่เคยโผล่มาที่ร้านอีกเลย
ตอนนี้เจ๊เจี๊ยบเนี่ยต้องมาส่งดอกเบี้ยเงินกู้สามหมื่นบาท
ให้กับมิจฉาชีพคนนี้นะฮะ ส่งเดือนละสามพันบาท

ช่วงที่ พอคบกันไม่ได้สักพักหนึ่ง ไปมาไปมา
เขาบอกว่าเขาอะเออจะที่ไหนมันมีมีเงินกู้บ้าง
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมหาให้หน่อยสิประมาณนี้
เราก็เป็นคนที่ไม่มีอยู่แล้วไงช่วงนั้นมันยังไม่โดนโควิดเนาะ
ก็พอขายได้อยู่อะไรอย่างนี้
เจ๊โดนไปสามหมื่นเนี่ยมานั่งผ่อนแทนอยู่เนี่ย
ท่านผู้ชมครับเราได้รับภาพ

คนนี้เขาบอกเขาอยู่ขอนแก่นโดนเหมือนกันขอนแก่นก็โดน
มิจฉาชีพคนนี้ให้เรียกว่าหมอแก้วเหมือนกัน
แล้วก็บอกทำร้านทองด้วยก็เนี่ยลักษณะเหมือนกันเลยนะ

นี่เป็นภาพที่มานั่งดื่มกินในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ
กลางเมืองขอนแก่นแล้วก็ไปหลอกเขาเหมือนกันเลย
นี่ทางเรื่องของคดีเนี่ยตำรวจบอกว่า
ตรวจสอบแล้วก็รู้แล้วว่าจอมลวงโลกคนนี้คือใคร
รู้เบาะแสแล้วกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะในการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป